ตอนนี้ค่ะขอมาลุยธุรกิจนะคะด้านความสวยความงาม
ร่วมกับนักธุรกิจสาวสวยพร้อมทั้งดึงลูกสาวสุดเลิฟ
ต้องเจออยู่ตอนนี้ก็ไม่ได้กระทบกับภาพลักษณ์เรื่องงานนะ
ซึ่งที่ผ่านมาก็พูดคุยปรึกษากันมาตลอด
แล้วก็เชื่อว่าอีฟเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งค่ะ
ทั้งก่อนหน้านี้และตอนนี้ก็คือยังพูดคุยกันปกติครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวอะไรก็ตามแต่ที่ลูกสามารถปรึกษากับเราได้
ก็บอกเขาคำเดียวว่าทุกสิ่งทุกอย่างโปรดใช้สตินะฮะ

เพราะว่าสติคือดิสเบสชั้นดีของชีวิตเลย

เพียงแค่ว่าตอนนี้ช่วงเวลาเนี่ยเขาน้องต้องดูแลพี่เสกนะฮะ

การไม่ว่างเนี่ยทำให้คนเราเนี่ยแบบไม่ต้องคิดอะไรมาก
อะไรก็ตามแต่ที่มันมาเข้ามาในสมองเนี่ย
มันก็ตัดทิ้งไปทุกข์ปล่อยไปถือไว้ก็หนัก

ตอนนี้คุณอีฟเขาก็แบบว่ามีชื่อเสียงในวงการมากขึ้น
ใช่อย่างที่แม่น็อตบอกแล้วทุกข์ปล่อยไปหอบไว้มันก็หนัก
สาธุ ก็บอกทุกคนก็แล้วกันใครที่มีความทุกข์นะคะ